ลูกค้าจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือกับคนขาย
ลูกค้าเนี่ยนะเป็นใบ้หูหนวก

ตาตา อ้าว เอออ่าแจกไพ่

เอาเขียนเขียนเขียนเขียนโอ้งงไปหมด
คุณผู้ชมคุณผู้ชมลองเดาซิว่าลูกค้าพยายามจะสื่อสารว่าอะไร
คนขายนะเขาถามแจกไพ่เหรอทำมือแบบนี้แจกไพ่เหรอ
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงค่ะผู้หญิงคนนี้จริงสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสาร
ไอ้ที่ทำท่าเหมือนแจกไพ่เขาหมายถึงจ่ายตังค์
จะจ่ายตังค์แบบผ่อนสิบเดือน แล้วร้านอะไม่มีไม่มีให้ผ่อนค่ะ
ไม่มีแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนไม่มีแบบให้ผ่อน
วันนั้นที่มาซื้อของเลยไม่ได้มือถือไง
ทีนี้พอคลิปนี้มันแชร์ไปนะคนมาคอมเมนต์เพียบเลย
เขาบอกว่านี่ทางร้านรู้หรือเปล่าพี่ผู้หญิงคนนี้นะ
นิสัยดีมากเลยเขาขยันทำมาหากินนะแล้วก็น่าสงสาร
แม่เพิ่งตายไปโอ้โหพอทางร้านเห็นคอมเมนต์ที่แบบหลั่งไหลมา
นี่คุณผู้ชมคะทางร้านไปตามหาจนเจอ
จนเจอแล้วสุดท้ายเอามือถือเครื่อง ให้ผ่อนสิบเดือน
ไม่ต้องผ่อนเลยค่ะเอาไปเลยฟรี
ดูจังหวะที่พี่เขาได้มือถือค่ะ โอ้โห ดีใจได้โทร
เนาะสงสารพูดไม่ได้ใช่ไหมอะมานี้มาใกล้ๆจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนมั่งเล่นไพ่ไม่เอาแล้วนะไม่ให้เล่นนะโอเคเอาไปเล่นเฟซเล่นไลน์ละนะโอเคผมให้ฟรีเอาไปเล่นนะครับผมครับขอบคุณครับครับครับครับครับ
เคครับพี่พี่ไปไปไปไปครับโชคดีนะมีอะไรก็เข้ามาหาผมนะครับผมครับครับครับ อาจารย์ไพวัน กลับไปแล้ว ถึงที่จะ ไปแล้ว อาจารย์ไปแล้ว
ถ้าข่าวนี้อยู่ตอนอาจารย์ไพรวัลเนี่ยมันจะจะง่ายขึ้นเลยนะ

นี่ คือพอเห็นคลิปนี้เนี่ยนะท้ายที่สุดนะพี่ผู้หญิงคนนี้
เขารู้แหละว่าเขาได้โทรศัพท์มือถือเขาดีใจมากน้ำตาไหลมาก
ร้องไห้ ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะต้องชื่นชมทางร้าน
คือเขาบอกเลยแหละว่าวันนั้นก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเจอลูกค้าที่เป็นผู้พิการ
รับเลยนะว่าไม่เคยขายโทรศัพท์ให้กับผู้พิการ
แล้วการสื่อสารมันลำบากมากจริงกว่าจะเข้าใจกัน
แล้วพอยิ่งรู้เรื่องราวชีวิตของพี่เขาเนี่ยไปอ่านในคอมเมนต์ไง
คนก็คอมเมนต์เยอะบอกว่า โอ้โห สงสารสงสารมากปกติเรา ค้าขายเราอยู่แล้ว
ก็เลยติดต่อให้มารับมือถือไปแบบฟรีเลยนะคะ
แล้วนักข่าวของเรานะไปหาพี่ที่เป็นลูกค้าพี่ชนิกาค่ะ
พี่ชะนิกาอายุสี่สิบสองปีนะพี่เขาเป็นใบ้
ก็อยู่ที่บ้านดงมะนาวค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

อยู่กับหลานหลานสิบแปดปีนะอยู่กันสองคนค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ของพี่ชะนิกาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไป
โอ้โหดอมเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อช่วงต้นเดือนตุลา
ตุลาที่ผ่านมาเองเนี่ยค่ะ
แล้วพี่เขาหยิบมือถือมาเห็นสองเครื่องนี้ไหมคุณผู้ชม
เครื่องหนึ่งหน้าจอมันแตกเนี่ยออกไหม

ใช่ค่ะแบตบวมหน้าจอแตกแบบนี้มันใช้งานไม่ได้แล้ว

หลานอะหลานสื่อสารได้หลานเล่าให้ฟังว่าน้าผมน่ะ
พิการ หูหนวก เป็นใบ้มาตั้งแต่เกิดแล้ว อ๋อ Monday.
แล้วทุกวันนี้นะผมก็รับจ้างทั่วไป
รับจ้างซักผ้ารีดผ้าถอนผมงอก
ก็ได้รายได้มานะพอเลี้ยงตัวเอง
มือถือมีอยู่เครื่องเดียวแล้วนะผมชอบดูโซเชียลมาก
วันนั้นโทรศัพท์นะผมหล่นแล้วหน้าจอแตก
ทีนี้น้าแบบร้อนใจไงว่าแบบเอ๊ะทำยังไงดีทำยังไงดี
น้าก็เลยไปที่ร้านมือถือโดยที่น้าไม่ได้บอกหลาน
ปกติถ้าเกิดสื่อสารแบบนี้หลานจะไปด้วยไง

แต่ทีนี้รอบที่แล้วที่น้าไปไม่ได้บอกใครค่ะ

แล้วพอร้านมีการโพสต์ลงโซเชียลคนไปคอมเมนต์กันเยอะ
ร้านตัดสินใจนะเอาติดต่อมาแล้วก็มอบมือถือเครื่องใหม่ให้นะ
ไม่คิดตังค์เลยอะครอบครัวนะขอบคุณมากนะผมดีใจมากนะคะ
ดีใจไหม ดีใช่ไหม แล้วขอบคุณคนให้หน่อย ขอบคุณคนให้หน่อย

นี่แหละมีหลานชายเนี่ยคอยแปลภาษามือให้นะคะ
ที่นักข่าวถามไปแล้วน้าก็บอกว่าดีใจมาก
หลานบอกด้วยนะว่าน้าผมน่ะก็วันนี้ไปอบรมอาชีพสร้างรายได้
กับสมาคมคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชร
นะผมตั้งใจไว้แล้วนี่มีใบประกาศนะ
คือจะมาต่อยอดในการดูแลตัวเอง
ต่อไปเอาเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็หวังว่าน่าจะใช้มือถือ
เครื่องที่ทางร้านเซ็นทรัลโฟนมอบให้ฟรี
ใช้ในการสร้างรายได้สร้างอาชีพ
ให้กับตัวพี่ชะนิกาเองเป็นกำลังใจให้นะคะ